คุณผู้ชมครับยังคงมีประเด็นให้ตามกันต่อ

เรื่องนี้ก็แน่นอนร้อนไปถึงท่านนายก
ท่านนายกก็ออกมาสั่งทั้งออยทั้งสคบ

ฟังการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมินครับ

ผมทิ้งท้ายไว้เมื่อวานซืน
โดยเรียกร้องไปถึงนายกรัฐมนตรี
ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคราวนี้
มันเกี่ยวยงไปถึงความรับผิดชอบของออยโดยตรง
แล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่ได้ครับ
มันลุกลามบานปลายมาถึงขนาดนี้แล้ว
ปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่ได้
ไม่มีประเทศไหนที่ปล่อยให้คนผลิตยาปลอม
อาหารเสริมไม่ได้คุณภาพ
แล้วปล่อยให้โฆษณาหลอกลวงประชาชน
ให้คนกินแล้วถึงตายด้วยนะครับ
ไม่มีที่ไหนเขามีอย่างนี้หรอกครับ
ไม่มีประเทศไหนเขาปล่อยไว้อย่างนี้หรอกครับ
ฉะนั้นนายกต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เรื่องนี้มันกระทบ ต่อ สุขภาพของประชาชนอย่างจัง
ฉะนั้นคำว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
หมายถึงว่ามันต้องแก้
ถ้าปัญหาอยู่กับตัวบุคคลต้องแก้ตัวบุคคล
หมายถึงว่าคนมาเป็นเลขาธิการออย.

มีความกระตือรือร้นในเชิงความสามารถในการบริหารเพียงพอไหม

หรือปัญหาเกิดที่ระบบ
ระบบงานเนี่ยวางไว้ยังไงล่ะ
มันถึงมีช่องว่างอย่างนี้ได้
ถ้าเป็นปัญหาที่ระบบวางที่เราต้องแก้ที่ระบบ
ถ้าปัญหามันเกิดจากบุคลากรเจ้าหน้าที่ไม่พอ
ต้องแก้ที่บุคลากรเพิ่มเจ้าหน้าที่ให้เขา
นี่คือสิ่งที่ผมเรียกร้อง
แล้ววันนี้ได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์

บิ๊กตู่สั่งยกเครื่อง
คุมยาอาหารเสริม
แล้วสอดคล้องกับคำตอบจากออย.

กฎเหล็ก คุมสินค้าคุณภาพปกป้องชีวิตคนไทย
ขอดูเรื่องที่นายกสั่งการก่อนครับ
เพราะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
นายกบอกว่าวันนี้ได้สั่งย้ำเตือนไปแล้ว
โดยขณะนี้ อย. สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
รวมทั้งสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม
รวมทั้งสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
ให้มีมาตรการเพิ่มเติมออกมา
เดิมเนี่ยอาจจะทำตามเฉพาะข้อเรียกร้อง
หรืออาจจะร้องเรียนแจ้งกลับให้ตรวจสอบ

วันนี้ได้ให้ไปดูว่า
จะต้องปรับบุคลากรต่าง
ให้มากขึ้นเพียงพอไหม
ต้องการให้มีการตรวจสอบอย่างแท้จริง
ไม่ว่าจะเป็นการตรุมสวด
หรือการตรวจเมื่อมีการจดทะเบียนต่าง
แล้วเท่าที่ทราบนายกบอกว่ามีการจดทะเบียนจัดตั้ง

ปีหนึ่งเป็นล้านล้านราย

เราเข้าถึงปัญหาเหล่านั้นทั่วถึงได้ยังไง

ประชาชนผู้บริโภคเนี่ยจะต้องเป็นผู้ตรวจสอบด้วย

เพราะทุกคนเป็นคนที่เข้าถึงผลิตภัณฑ์เหล่านี้
จะซื้อของจะซื้อยาต้องตรวจสอบ
สอบถามมาก็ได้ว่า
ที่ได้ออยนั่นของจริงหรือเปล่า

ถ้าจับกระแสตามนี้ก็แปลว่า
ปริมาณงานเนี่ยมันเกินปริมาณเจ้าหน้าที่

กฎหมายศักดิ์สิทธิ์เพียงพอหรือยัง
ถ้ากฎหมายยังไม่ศักดิ์สิทธิ์

ที่จะทำให้คนกลัวเกรง

ผมดูรายละเอียดจากข้อเสนอ
ของกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร

โทษของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย

บทลงโทษจำคุกได้ สามถึงห้า ปี

ของใหม่เขาเสนอว่า
โทษของการจำหน่ายยาปลอม

ให้มีโทษจำคุกตั้งแต่สามปี
ไปถึงจำคุกตลอดชีวิต
นี่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนนะครับ

ว่าประเทศอื่นเนี่ยเขามีมาตรการเรื่องนี้ยังไง

ถ้าเจอโรงงานที่อย่างที่ว่านี้
เขาสั่งปิดโรงงานทันทีครับ
ฉะนั้นโทษของเราเนี่ยยังเบาอยู่
การผลิตอาหารเสริมเนี่ยโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ
แล้วเวลาปรับจริงเนี่ยพันหนึ่งมั่งสองพันมั่ง
แล้วมันจะกลัวอะไรกับกฎหมายแบบนี้
ฉะนั้น ถ้าเพิ่มโทษทางกฎหมายได้เพิ่มเสีย
เพิ่มโทษแล้วมาดูการบังคับใช้จริงจังต่อเนื่องไหม
จริงจังต่อเนื่องไหมเนี่ย ต้องดูว่า
ออยที่ถูกเป็นเป้าตกเป็นเป้าเนี่ย เจอยังไง
ปล่อยให้มีออยปลอม สวมสินค้า
ปล่อยให้ผลิตยาปลอมอาหารเสริมที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค

เสร็จแล้วผลิตออกมาแล้วปล่อยให้โฆษณาแหกกฎเกณฑ์จูงใจประชาชนกันได้ตามใจชอบ
สุดท้ายขึ้นมาคนหลงเชื่อ
หลอกกันทั้งบ้านทั้งเมือง กินแล้วถึงตายก็มีเป็นข่าว สามสี่ ศพนี่ครับ
วันนี้ออย ก็ ลุกขึ้นมาชี้แจง
เมื่อวันก่อนเนี่ยออย.
นั่งไม่ติดที่ลุกขึ้นมาชี้แจงดูว่าข่าวสิครับ
เปิดกฎเหล็กคุมสินค้าคุณสุขภาพปกป้องชีวิตคนไทย
แปลว่าออยตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วตื่นช้ายังดีกว่าไม่ตื่น
ภาพที่เลขาอยคือนายแพทย์วัญชัย สันติ สันตยาวุฒิพงศ์

การปลอมเลขออย ยากที่จะควบคุม
ต้องอาศัยความร่วมมือของเครือข่าย
ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
ต้องอาศัยสื่อมวลชน ต้องอาศัยมูลนิธิ
ต้องอาศัยเพจดังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ให้ช่วยกัน เพื่อจะมาช่วยกันดูปัญหานี้
แล้วมีเลข ตัวเลขที่เลขาออยออกมา
บอกอันนี้ก็น่าเห็นใจท่านนะครับ
ลองฟังดูสิครับ การผลิตภัณฑ์ผลิตเครื่องสำอางเนี่ย
มีบุคลากรของออย ที่คอยสุ่มตรวจเนี่ย
มีกี่คนรู้ไหมครับสิบคนฮะ
เขา ทำกันทั่วบ้านทั่วเมือง โรงงานเยอะแยะไปหมด
มีบุคลากรสิบคน
ส่วนฝ่ายที่ไปตรวจสอบอาหารอาหารเสริมเนี่ยดีขึ้นมาหน่อย
มีหกสิบคน มันไม่พอหรอกครับ
บุคลากรแค่นี้จะไปพอยังไง
ฉะนั้นที่นายกบอกว่าถ้าบุคลากรไม่พอเพิ่มให้เขา
ก็ต้องเพิ่ม ใครบอกว่าต้องควบคุม ปริมาณข้าราชการคุมกำเนิดไว้
แต่หน่วยงานที่จำเป็นในการปกป้องดูแลสุขภาพคนแบบนี้ต้องเพิ่มให้เขา
เลขออยก็เหมือนกัน นี่เลขาออยบอกว่า
ถ้าประชาชนเห็นว่าที่ไหนผลิตยาอาหารเสริมไม่ถูกต้อง
ไปเห็นว่าวางขายที่ไหนไม่มีออยหรือออยไม่ถูกต้อง
ให้แจ้ง ให้แจ้ง
ที่ต่างจังหวัดเนี่ยให้แจ้งสาธารณสุขจังหวัด
แล้วถ้าจะแจ้งสายด่วนสายด่วนออย๑๕
แล้วถ้าแจ้งแล้วเนี่ยนำไปสู่การปรับ
เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนค่าปรับ จะได้กับคนแจ้ง
อันนี้ก็ดีครับ แต่ว่าโดยสภาพข้อเท็จจริงเนี่ย

ชาวบ้านแจ้งแล้วเนี่ยมันได้ผลอะไรขึ้นมาไหม
ถ้าแจ้งแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แจ้งแล้วแจ้งอีกสินค้านั้นก็ยังวางขายอยู่
แจ้งแล้วแจ้งอีกโรงงานที่ว่านั้นก็ยังผลิตกันอยู่
แจ้งแล้วแจ้งอีกก็ยังมีการหลอกลวงไปขายตรงกันอยู่
อย่างนี้ไม่รู้จะแจ้งไปทำไมเสียเวลา
หน่วยราชการก็มักจะเป็นอย่างนี้ครับ
มีอะไรขึ้นมาบอกให้แจ้งแต่ถามว่าแจ้งแล้วเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง
ฉะนั้นเรื่องนี้ บ้านเราเนี่ย เวลาจะรับแจ้งอะไรเนี่ยต้องถามว่าแจ้งแล้วเป็นยังไง
สุดท้ายขึ้นมาสิ่งที่เราต้องการจะเห็น
การขอออยเนี่ย จะต้องของ่าย
แล้วการปลอมจะต้องทำปลอมให้ยาก
ทุกวันนี้มันกลับหัวกลับหางกันครับ
โอ้โหขอออย มีสินค้าที่มั่นใจว่าถูกต้องผ่านการตรวจสอบอย่างดี
ขอออยยากเย็นแสนเข็น
แต่ว่าโรงงานผลิตยาปลอมการไปทำออยปลอมเลขออยปลอมให้มันทำง่าย
มันกลับหัวกลับหางกัน มันต้องทำให้ของจริงเนี่ยขอได้ง่าย และของปลอมทำได้ยากลำบาก
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับมันถึงจะแก้ปัญหาได้ ฉะนั้น เราหวังว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้
แล้วนายกก็ลงมา แสดงเจตจำนงเองอย่างนี้สั่งการเองอย่างนี้ ผมคิดว่าถ้าทำกันถึงขนาดนี้

แล้วถ้านี้เรื่องนี้เงียบไปสักพักนึง

ก็แปลว่าประเทศนี้มีปัญหา
เราจึงตั้งความหวังว่า

ตั้งแต่ขายตรงไปจนถึงหลอกลวงกันเนี่ย

เป็นกี่พันล้านกี่หมื่นล้าน

แล้วนายกสั่งการขนาดนี้

อยก็ตื่นขึ้นมาล้อมข้อขนาดนี้

ไม่รู้จะอยู่กันยังไงคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ นั่นสิฮะ
ต้องรอดูถ้ารอบนี้ยังไม่ได้อีก
นี่ก็ต้องล้างบางไหมฮะ นะฮะ

งานนี้เอาจริงนายกท่านก็เอาจริง
อยก็ตื่นช้าหน่อยแต่ว่าตื่นขึ้นมาเอาจริง
คอยดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อ
ก็ตื่นนะฮะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ ตื่นแล้วก็ยังดี